คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้ค่ะโอ้โหไม่น่าเชื่อนะคะที่สงขลา
มันมีเหตุการณ์ที่รถเก๋งไปพุ่งชนท้ายรถจักรยานยนต์
จนรถจักรยานยนต์เนี่ยค่ะคือล้มแล้วคนขี่เสียชีวิตคาที่
คือคนขับรถเก่งเนี่ยก็ทำทีว่าคือไม่ได้หนีไปไหน
รับผิดชอบขอโทษครอบครัวของผู้เสียชีวิตแล้วก็ให้เงินช่วยเหลือค่าทำศพ
แต่ประเด็นคือมีชาวบ้านเขาเจอกล้องหน้ารถเหมือนกับถูกถอดทิ้งเอาไว้ข้างทาง
แล้วเขาก็เอากล้องหน้ารถไปตรวจสอบดูไปเปิดดูปรากฏว่ามันยิ่งกว่านั้น
คือมันจะเห็นภาพว่าคนขับรถเก่งเนี่ยค่ะขับรถชนรถจักรยานยนต์ใช่ไหมคะ
แล้วเหมือนกับดึงร่างของคนขี่รถจักรยานยนต์ลงมาจากกระจกหน้ารถ
แล้วพยายามจะทิ้งเอาไว้ข้างทางแล้วพยายามจะขับรถหนีแต่ไปต่อไม่ได้
อันนี้ค่ะคือหลักฐานสำคัญที่ตำรวจบอกว่าอาจจะถูกแจ้งข้อหาเพิ่มด้วยนะคะ
สำหรับคนขับรถเก่งคันนี้ค่ะเดี๋ยวไปดูภาพกันค่ะ
นี่ไงคะนี่ก็เลยเป็นหลักฐานสำคัญที่ทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตบอกว่าเห็นแล้วรับไม่ได้จริงๆ
ตอนแรกก็ให้อภัยนะก็เห็นว่าเขารับผิดชอบมาขอโทษมาช่วยเหลือค่าทำศพ
แต่พอเห็นคลิปนี้แล้วตกใจเห็นไหมคะเหมือนดึงร่างของคนขี่รถจักรยานยนต์ที่ถูกชนอะออกมาจากกระจกหน้ารถ

ตอนเกิดเหตุว่าโอ้โหรถยนต์ชนจักรยานยนต์คนขี่จักรยานยนต์เสียชีวิตคนขับรถยนต์ก็ยืนรอมอบตัวในที่เกิดเหตุนี่แหละ
ก็นึกว่าเรื่องมันจบแค่นั้นแต่เนี่ย มาเจอกล้องหน้ารถที่คนขับรถเก๋งถอดทิ้งไว้ข้างทางคุณผู้ชมดูสิคะแล้วชาวบ้านเขาไปเจอ

แล้วเขาก็ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยตรวจสอบดูเปิดดูว่ามันมีอะไรบ้างแล้วก็เลยเห็นทุกอย่างเลย เห็นทุกอย่างที่เกิดขึ้นเลยแล้วเขาพยายามจะหนีนะแต่ไปต่อไม่ได้อะ คนขับรถเก๋งพยายามจะหนีด้วย โอ้โหเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นคืนวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคม ครับ ไม่ใช่ว่ายืนรอมอบตัวแต่โดยดีนะ

แล้วตัวเองก็พยายามจะหนีด้วย คนที่เสียชีวิตชื่อว่านายอภิชาติบุญผลอายุสามสิบสองนะคะ ก็เป็นหนุ่มโรงงานนะคะคนขับรถเก๋งชื่อว่านายจักรินเกียงเอียอายุยี่สิบหก ครับ
อ่าก็อยู่ในที่เกิดเหตุแหละไม่ได้หนีไปไหน
แต่ประเด็นคือตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์คนขับรถเก่ง
เป็นยังไงฮะ แอลกอฮอล์เนี่ยร้อยเก้าสิบเอ็ดมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
โอ้โหคือคลิปภาพจากกล้องหน้ารถตอนที่ชนก็เห็นแล้วว่าเหมือนกับไม่ได้เบร
คือพุ่งไปเต็มเต็มแล้วยังจะมาเห็นช่วงท้ายที่เป็นภาพที่ทำให้ครอบครัวของ
เสียชีวิตเขาบอกว่าเขารับไม่ได้จริงจริงนะคะภรรยาของผู้เสียชีวิตบอกเลยว่า
เห็นภาพจากกล้องหน้ารถแล้วเนี่ยโอ้โหช็อกเลย ช็อกจริงๆ ที่เห็นว่า ครับ
คู่กรณีลากศพสามีเธอเนี่ยออกมาจากรถเหมือนไม่สนใจอะไรทั้งนั้น
ทิ้งไว้กลางถนนแล้วเหมือนกับพยายามจะหนีอะ ซึ่งก่อนจะเห็นคลิปที่มันเกิดเรื่องทั้งหมดเนี่ย
ภรรยาของผู้เสียชีวิตบอกว่าคนขับรถก็ทำทีว่ามาขอโทษ แล้วก็ช่วยค่าทำศพสามหมื่น อืม
เธอก็ไม่ติดใจเอาความนะ เธอบอกว่าก็ไม่เป็นไรถือว่าเขาก็ไม่ได้หนีไปไหน ครับ
แล้วก็มาขอโทษด้วยมาช่วยเหลือเรื่องของค่าทำศพด้วยเธอบอกไม่รู้
ไม่รู้ว่าโหมาลากร่างของสามีเธอลงไปทิ้งไว้กลางทางแล้วพยายามจะหนีนะคะ
คืออยากให้เขารับผิดชอบในในส่วนนี้ค่ะเพราะว่าเราเองก็คือขาดสามี
แม่เขาก็คือขาดลูกชายเป็นครอบครัวเป็นหัวหน้าหลักอะค่ะครอบครัวเป็นหัวหน้าครอบครัวด้วย
ก็คืออยากให้เขาดำเนินการให้ยุติธรรมกับเราที่สุดอะค่ะเพราะว่าสามีเราตายเพราะว่าเขาก็ ค่ะ

ทีนี้ค่ะตัวภรรยาของผู้เสียชีวิตบอกว่าอุบัติเหตุเนี่ยเกิดขึ้นตอนที่สามีเธอเพิ่งเลิกงานกำลังจะขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านนะคะ
ครับแล้วก็มาเกิดเหตุการณ์นี้ตำรวจสพคหงก็เลยบอกว่าเดี๋ยวก็จะไปดูภาพจากกล้องหน้ารถอย่างละเอียด
แล้วก็จะมีการแจ้งข้อหาคนขับรถเก่งเพิ่มเติมด้วยค่ะ
เพราะมันทำให้เห็นได้ว่าตอนที่คุณชนเขาแล้วเนี่ยคุณตั้งใจที่จะไปต่อ
ค่ะ ไม่ได้หยุดเพื่อให้การช่วยเหลือ
เพราะลักษณะที่ไปดึงเขาลงมาเนี่ยคือมันติดหน้ารถไง ใช่ค่ะ
ถ้าไปต่อแล้วทีนี้มันก็ไปต่อไม่ได้อีกเพราะว่ารถพัง

แล้วก็กล้องหน้ารถคือไม่แน่ใจว่าคนขับรถเก่งตั้งใจจะทิ้งเอาไว้ข้างทาง
มันกระเด็นตอนที่ไปชนหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ย
แต่เหตุการณ์มันแดงก็เพราะว่าชาวบ้านไปเจอกล้องหน้ารถของคุณที่อยู่ข้างทาง
แล้วก็เมาแล้วขับแน่นอนนะ